ผู้บริหารอิตาเลียนไทยที่เข้าไปล่าสัตว์ป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนค่ะ
เพราะว่าได้มีการขยายผลไปตรวจค้นบ้านของนายเปรมชัย
แล้วก็ไปเจอปืนสี่สิบสามกระบอก
เอาปืนทั้งหมดไปตรวจสอบพบว่า
กระบอกจาก สี่สิบสาม กระบอกนั้น
ครอบครองโดยผิดกฎหมายนะคะ
เป็นการเปลี่ยนแปลงเลขทะเบียนปืน
เป็นปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกทะเบียนให้ได้

ดังนั้นก็มีการเพิ่มข้อหาในข้อหานี้นะคะ

พลตำรวจรีธวัชชัยเมฆประเสริฐศุกร์
ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่า
ล่าสุดตอนนี้ผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
จากของกลางของนายเปรมชัยและพวก
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ส่งให้พนักงานสอบสวนสพทองผาภู

ส่วนการตรวจพิสูจน์ว่าเสือดำ
ถูกยิงจากปืนกระบอกไหน

หนึ่งในปืนลูกซองของกลาง

ปืนที่ใช้ยิงเสือดำคือปืนกระบอกไหน

คำออกไปอ้างว่าติดธุระ คาดว่าสำนวนคดีนี้จะแล้วเสร็จ
ตอนนี้เหลือแค่การสอบปากคำผู้ต้องหา
และรอผลพิสูจน์จากทางนิติวิทยาศาสตร์บางส่วนเท่านั้นค่ะ
คือพอถูกเพิ่มข้อหาอาวุธปืนเถื่อนไปอีกเนี่ย

แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องตัดเหลือเก้าข้อหาแหละคุณเข็มมาสอน
เพราะว่าข้อหาทารุณกรรมสัตว์เนี่ย
ตกลงเจ้าหน้าที่ต้องถอนการแจ้งความเรื่องนี้ออกไปนะฮะ

มันไม่เข้านิยามคำว่าสัตว์ตาม

ใช่เหมือนที่คุณชูวิทย์วิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่านี่คือสัตว์ป่าไม่ได้สัตว์เลี้ยง
เป็นสัตว์ป่าสงวนอยู่แล้วนะครับ